แล้วก็เรื่องราวความเชื่อต่างหลายคนบอกว่า
โอ้โหสมัยนี้นะคะไม่มูอยู่ไม่ได้

หนึ่งในนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วก็อีกหลายท่านค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
เดินทางไปร่วมพิธีไหว้ท้าเวสวรรณนั่งบันลังมหาทรัพย์ที่นครนายกกันคุณ
เขาก็จัดขึ้นโดยอาจารย์วินไทย
มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมระหว่างที่กำลังทำพิธีไหว้อยู่นั้น
คนที่ร่วมงานขนลุกสู้
เป็นเพราะว่าคุณสังเกตไหมนั่นท้องฟ้าน่ะ
ท้องฟ้าจู่ก็มืดครึ้มขึ้นมาเลยค่ะ
ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยแดดร้อนแผดเผากันเลยทีเดียว

ทุกคนในงานพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าฝนที่ตกลงมา
เปรียบเสมือนน้ำมนต์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบน
รับรู้ว่าพวกเขากำลังทำพิธีที่เป็นมงคล
ก็เลยพรมน้ำมนต์มาให้นั่นเองค่ะ
พี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยบอกกับเราว่าส่วนตัวนะ
พี่อู๋เนี่ยเชื่อมากเลยเรื่องมูเตลูเนี่ยนะฮะ
ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าปังอู๊ดไปหมดนะจ๊ะ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปร่วมด้วยช่วยกันหมดเลย
รวมไปถึงล่าสุดที่เขาฮิตกันใช่ไหม
สักลายมือถามพี่อุ๊ดทำยัง

ปรับเส้นวาสนาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ

บอกว่าเร็วนี้คือพี่นี่นะมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินล้านหนึ่ง
จะไปหาจากไหนหันหน้าหันซ้ายหันขวาไม่รู้จะเจอใครดี
ในเวลาเร่งด่วนแบบนี้ไม่รู้จะยังไงดี
จู่ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะทักขึ้นมา
อู๊ดอู๊ดลองไปไหว้ขอพรท้าเวสวรรณสิ
แล้วปฏิบัติธรรมนะคิดดีคิดทำดีด้วยนะ
เชื่อไหมพี่วุฒิบอกเชื่อไหมพี่น้องครับ
ผ่านไปเจ็ดวันพอดีเป๊ะเลยค่ะ
เข้ามาในบัญชีตามจำนวนที่ต้องการเลย
โดยเป็นลูกหนี้ลูกหนี้ที่พี่อู๊ดบอกว่าลืมไปแล้วด้วย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะใช้เงินผมเมื่อไหร่นะ
กลายเป็นว่าเป็นเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้รับค่ะ

ตอนนั้นผมเชิญท้าเวสวันเข้ามาในบ้านเข้าบูชา
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องใช้เงินหนึ่งก้อน

สวดทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน เอานะเจ็ดวันสวด

เดี๋ยวก็หาว่าโอ๊ยมึงจนจนเพี้ยนเลยเนอ

ยังหาสาเหตุไม่เจอเป็นไปได้หรือวะแต่มันก็เป็นไปแล้ว อืมความ เชื่อ ใช่ เออ ค่ะ เป็นไปได้เห รอแต่มันก็ เป็นไปแล้วไง เจ็ดวันปุ๊บลูกหนี้ที่ไม่ คิดว่าจะโอนเงินคืน
มาจู่ๆก็คืนกลับมาเอาเป็นว่า ได้เงินแล้วก็ไปขอบคุณท่านด้วยละกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลา ยที่พี่อู๊ดขอเอาไว้นะคะ อืม ใช่ ขอบคุณลูกหนี้ด้วยนะลูกหนี้เนี่ยแม่ประเสริฐจริงๆคืนเงินด้วยอะ เออหลังๆมา เจ้าหนี้ต้องไหว้กราบ เออ